มาตามจับกันหน่อยค่ะ จับกันให้วุ่น โอ้โห รถหกล้อก็ยังขโมยค่ะ
ใหญ่ขนาดนี้แล้วเวลาเอาขโมยเข้าไปมันไปซ่อนยังไงอะ นั่นน่ะสิ
มันซ่อนไม่ได้นะรถมันใหญ่อะปรากฏก็ไปจอดที่หน้าบ้านตัวเองอะแหละ อ๋อ
ตำรวจเนี่ยนะคะพยายามไปตามเพราะว่าเขาไปแจ้งรถหายกันไว้ว่า
คนขับรถบรรทุกหกล้อเป็นงงจอดรถจะกินข้าวอยู่ดีรถหายซะอย่างนั้น
เขาตามรถบรรทุกคันนี้นะคะจอดอยู่หน้าบ้านอยู่ในตำบลอ่างทองที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
มีคนขโมยไปแล้วหนีค่ะคนร้ายก็คือนายสนธยาค่ะหรือว่าในว่าวนั่นเอง
ปรากฏว่าอย่างที่บอกมาตามเจอที่หน้าบ้านในว่าวนี่แหละ
เหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะที่ในว่าวไปขโมยรถมาก็คือสามทุ่มเมื่อคืนนี้
ทางด้านของคนขับรถหกล้อคันนี้มาเนี่ยก็คือนายนิมิตแก้วกาดอายุหกสิบสองปี
เจ้าตัวเล่าบอกโอ้โหผมละงงเลยรถหายแค่จอดรถจะกินข้าวที่บ้านในตำบลนครชุม
ปรากฏกินข้าวอะเดินออกมารถไปแล้วทั้งคันคันเบอร์เริ่ม
ตำบลไม่ได้ไปไหนตำบลนครชุมกับตำบลอ่างทองอยู่ตรงนั้นเป็นเวลานาน
สุดท้ายตามมาได้ถึงบ้านในว่าวเขาบอกว่าจากจุดที่ในว่าวไปขโมยรถมา
จนมาถึงหน้าบ้านเนี่ยระยะทางกว่าห้าสิบกิโลนะคุณไปจอดนิ่งอยู่ตรงนั้น
ตำรวจก็จับกุมได้นะคะในที่สุดค่ะแล้วบอกว่าในว่าวในตอนจับได้เนี่ย
เขาพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องนะ เออมีอาการคล้ายคนป่วยจิตเวชอะ อ๋อเหรอ
เอาอย่างนี้ฟังตอนที่เขาไปจับเลยดีกว่าค่ะ
ก็ตอนแรกก็เอารถมาเล่นๆแหละ เอามา แล้วมาถึงบ้านแหละ แล้วก็มาได้งานก็โอเคครับ จบครับ ครับ ไม่เหนื่อยครับได้งานอะ ไปหางาน แล้วรู้สึกเหนื่อย อืม หัวเราะด้วยอะก็แบบงงๆเนอะก็ตอบอะไรก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
แต่พอจับได้แล้วเจ้าที่ตำรวจคุมตัวค่ะไปสอบปากคำที่สภ.เมืองกำแพงเพชร
อ้าวดันมีประวัติสองวันที่แล้วอีกสองวันก่อนมาขโมยรถหกล้อ
ถูกจับมาเพราะไปทุบอะไรรถชาวบ้านเขาพัง ครับ
แล้วแถมถูกส่งฟ้องศาลไปด้วยนะแต่ศาลเนี่ยท่านบอกว่าในว่าวเนี่ย
น่าจะมีอาการป่วยทางจิตก็เลยให้ส่งตัวเข้ารักษาที่โรงพยาบาล
แต่ว่าวหนีออกมาค่ะแล้วมาก่อเหตุขโมยรถหกล้อแบบนี้
ทีนี้ผู้เสียหายเขาบอกว่าเขาเอาเรื่องไหมล่ะเจ้าของรถที่จังหวัดลำพูนค่ะ
ยืนยันยังไงก็จะเอาเรื่องดำเนินคดีกับนายวาวจนถึงที่สุด
เดี๋ยวจะเดินทางมาจากลำพูนเลยจะแจ้งความเอาผิดด้วยตัวเอง
แล้ว ครอบครัวเขามีหรือเปล่าไม่รู้เนาะ อืมครับเออนั่นน่ะสิ